เมื่อสัปดาห์ก่อนเราสามคนเล่าข่าวไปกับเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งเขาเสียชีวิต
วิญญาณเข้าไปปรากฏให้คนเห็นบอกว่าเขาหิวข้าวก็กลายเป็นเรื่องของผีหิวข้าวไป
จริงแล้วเขามีการชาปนกิจศพไปแล้วแต่กลับเป็นว่าร่างของเขาเผายังไงก็เผาไม่หมด
แล้วปรากฏว่าแผ่นหลังเขาเนี่ยมีรอยสักยันเก้ายอดกับฮานุมาน ไม่รู้เป็นอาถรรพ์เรื่องของ วิญญาณเขาหรือรอยสักหรือเปล่ารอยสัก
อะไรแบบอาคมอะไรอย่างเงี้นะอะไรอย่างเงี้นะครับอยู่ยงคงกระพันนะฮะ
ผู้ชายคนนี้เป็นนุ่มเบนเจอร์เพศชื่อว่าในแชมป์ครับนายสมศักดิ์สดงาม
เขาประสบอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์นะฮะเสียชีวิตที่บริเวณสามแยกทางเข้าบ้านทุ่งแค
หมู่สิบตะบนแสวงหาอำเภอแสวงหาที่อ่างทองตั้งแต่สิบสี่ธันวาคม
ครอบครัวจัดงานชาปนกิจศพในวันที่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมาคือวันเสาร์เนี่ย
ที่วัดเขาบวชนะฮะตำบลห้วยไผ่อำเภอแสวงหา
บรรดาเพื่อนญาติพี่น้องก็ไปร่วมเล่นกีต้าส่งวิญญาณเขา
เครื่องรถจักรยานยนต์ให้เขาเป็นการส่งผู้ตายไปสู่สวรรค์อะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วก็มีการเล่าเรื่องราวสุดเฮียนเมื่อญาติญาติเนี่ยนะฮะ
เขาเห็นวิญญาณของผู้ตายเนี่ยสภาพหน้าเนี่ยเปื้อนเลือดมาหาแล้วบอกว่าหิวข้าว
หิวข้าวขอข้าวกินหน่อยซึ่งเราเนี่ยนำเสนอข่าวเรื่องนี้ไปก่อนหน้านี้แล้ว
แต่เรื่องราวมันไม่จบอยู่แค่วิญญาณหิวข้าวสิคุณผู้ชม
หลังจากจัดพิธีชาวพนักกิจศพหรือเผาศพ
มันมีเรื่องราวชวนขนหัวลุกเกิดขึ้นนี่คลิปนี้ญาติเขาถ่ายเอาไว้

ตอนมาเก็บกระดูกเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากเผาแล้วเนี่ย
ปรากฏว่าศพของนายแชมป์เนี่ยไหม้ไม่หมด
ประกอบไปด้วยหัวกระโหลกยังอยู่นะฮะ
แผ่นหลังมียันเก้ายอดกับยันฮานุมานก็ยังปรากฏร่องรอยอยู่
คือไม่ได้ไหม้ไฟไปรวมทั้งที่หน้าอกเองก็ไม่ไหม้ด้วย
ต้องขออนุญาตเบอร์ภาพเพราะมันเป็นชิ้นส่วนของศพนะครับ นะฮะ อ่าครับ
ทางด้านของนางสุพรรณสานุษย์อยู่ซึ่งเป็นแฟนสาวของคุณแชมป์ก็บอกว่า
หลังเผาศพแฟนนุ่มเสร็จตอนเย็นรุ่งเช้าไปเก็บกระดูก
แต่พอเปิด เมนออกมาตกใจมาก ร่างกายบางส่วนไม่ยอมไหม้ไฟไป
เธอก็เลยเชื่อว่าแฟนนุ่มยังคงห่วงเธอกับครอบครัว
เพราะตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยคุณแชมป์บอกว่า
ถ้าเป็นอะไรไปเนี่ยฝากดูแลแม่กับน้องด้วยนะ
เขามีความห่วงแม่กับน้องของเขา
แฟนสาวผู้ตายยังบอกด้วยว่าตามความเชื่อโบราณ
เมื่อนำรูปหน้าศพกลับไปถึงบ้านแล้วต้องโรยแป้งให้รอบห้อง
วิญญาณก็จะมาปรากฏรอยเท้าให้เห็น
ซึ่งที่บ้านพบรอยเท้าจริง
คุณผู้ชมดูภาพนี้ครับเขาทำตามความเชื่อโบราณ

เป็นรอยเท้าจริงครับเธอมั่นใจว่าแชมป์กลับมาที่บ้าน
เพื่อเป็นการบอกลาครั้งสุดท้าย

ไปฟังเสียงแฟนสาวของแชมป์หน่อยครับ
และสามคือเขาอาจจะมีห่วง สามข้อแต่เราเชื่อในข้อไหนครับ เชื่อว่าเขามีห่วงค่ะ เพราะเขาห่วงแม่มากเลยเพราะเขาสั่งอยู่เราตลอด เรื่องราวนี้เราต้องไปถามสัปเหร่อสักหน่อยละกัน

แต่ไปพบในแป้งในแป้งเนี่ยเป็นสับปะเลอของวัด
ซึ่งคนละคนกันกับเป็นคนเผาศพของคุณแชมป์
เขาบอกว่าคนที่เผาศพแชมป์เนี่ยเป็นผู้ช่วยของตัวเขา
ในแป้งบอกว่าตัวเขาเนี่ยเผาศพมานานยี่สิบสามปี
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้คือศพที่เผาไม่หมด
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับซึ่งการเผาไม่ไหม้นั้นเนี่ยหรือเผาไม่หมดนั้นเนี่ย
เขายืนยันเลยว่า อาจจะเป็นเพราะไฟก็ได้
แล้วฐานที่ใช้อาจจะแรงไม่พอก็เลยเผาไม่หมดนะฮะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวิญญาณที่มีห่วงอะไรหรือเปล่า
อันนี้เป็นความเชื่อของสับปะเลอนะครับเพราะว่าวิญญาณเขาบอกว่ามันอยู่คนละภพภูมิกับคนที่มีชีวิตอยู่แล้ว
ไปฟังเสียงสับปะเหลอครับ คาดว่าถ่านผมเป็นที่ถ่านมากกว่า เพราะผมขึ้นไปดูว่าถ่านมันไม่เต็มเปล และถ่านก้อนเล็ก วูบเดียว คนเราจะ ไม่ทันไหม้ ไหม้เป็นบางตอน
ผอมเผายาก ไม่มีมัน
เพราะคนใช้ใช้มันน่ะ
เพราะถ้ายันขลังจริงนายแชมป์คงไม่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์หรอก
อะไรแบบนี้อะแยกแยะเป็นความเชื่อกับเรื่องของวิธีการเผาศพ
ที่มันอาจจะมีความผิดพลาดในเรื่องของไฟเรื่องของเท่าฐาน
แต่ว่าความเชื่อของเรื่องของรอยสักคนเชื่อเขาก็เชื่อแบบนั้น